คุณผู้ชมคะจำนวนกระทงที่ลอยในกรุงเทพมหานครปีนี้
น้อยกว่าปีที่แล้วร้อยละสิบเก้านะคะ
แต่ว่าใช้วัสดุธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยก็ได้มีการระดมเจ้าหน้าที่นักเรียนนักศึกษา
ให้มาช่วยกันเก็บขยะจากงานลอยกระทงนับสิบตันค่ะ
หลังเสร็จสิ้นการจัดงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ ห้า วัน
ไปเป็นที่เรียบร้อยภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
เนื้อที่ ห้าร้อย ไร่ มีขยะมูลฝอยทั้งจากกระทงในสระ
ขยะจากนักท่องเที่ยวและร้านค้าคาดว่าไม่ต่ำกว่าสิบตันนะคะ
นางนงครานสุขสมผู้มนุยการสำนักโบราณคดีที่หกสุโขทัย
บอกว่าได้รับความร่วมมือจากเทศบาลเมืองเก่า
นักเรียนในเขตเมืองเก่านักศึกษาจากสถาบันการพละศึกษาสุโขทัย
รวมถึงประชาชนที่มีจิตอาสา ปูพรมเก็บขยะกันตลอดทั้งวันค่ะ
ส่วนเต็นต์เพลิงและบูธต่างๆจะให้รื้อถอน
เพื่อคืนบรรยากาศอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยกลับมาภายในสามวัน
สำหรับยอดนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวชม
งานลอยกระทงสุโขทัยปีนี้มีประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนตามที่คาดการไว้ค่ะ
ส่วนที่บริเวณท่าน้ำกุดปลาขาวและท่าแม่น้ำมูล
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
เต็มไปด้วยกระทงขยะที่ประชาชนนำมาลอยเพื่อขอขมาต่อพระแม่คงคา
เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดของเทศบาลเมืองวารินชำราบ
ต้องจัดกำลังและรถบรรทุกกว่าสามคัน
ทยอยมาเก็บขยะกระทงที่ลอยเกลื่อนเต็มลำห้วยกุดปลาขาว

และปีนี้ยังพบว่าขยะกระทงที่ทำจากโฟมมีมากขึ้นค่ะ
ขณะที่บริเวณปลายแหลมสะพานหินอำเภอเมืองภูเก็ต
ภาครัฐเอกชนนักเรียนนักศึกษาประชาชน
ร่วมกันเก็บขยะบริเวณชายหาดและหนองน้ำ
ที่ใช้เป็นสถานที่จัดงานลอยกระทง
มีกระทงกระจัดกระจายอยู่ในทะเลและหนองน้ำ
รวมถึงสระน้ำหน้าวิทยาลัยชุมชน

ได้ไปช่วยกันเก็บกระทงนับหมื่นใบ
มาดูตัวเลขขยะกระทงในกรุงเทพมหานคร

มีปริมาณกระทงในปีนี้มากถึง เก้าแสนแปดหมื่นสองพันหกสิบสี่ ใบ
เป็นกระทงที่ทำจากใบตอง แปดแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ใบ
เป็นกระทงที่ทำจากโฟม เก้าหมื่นหกพันหกสิบเก้า ใบ
นี่คือในปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
ส่วนปีนี้ค่ะ มีขยะกระทงทั้งหมด แปดแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสี่ ใบ
แยกเป็นกระทงจากวัสดุธรรมชาติ เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ใบ
คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่
กระทงโฟม เจ็ดแสนหนึ่งพันยี่สิบเจ็ด ใบ คิดเป็นร้อยละ แปดจุดหก นะคะ
กระทงที่จัดเก็บปีนี้ลดลงจากปีที่ผ่านมาร้อยละ สิบเก้าจุด
แต่ว่าปีนี้มีกระทงจากวัสดุธรรมชาติเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดสอง ค่ะ